เขาแจ้งข้อกล่าวหาอะไรไหม อืมบอกว่า

นี่มันให้เราเปิด ก็ไม่รู้ แล้วตำรวจรู้ได้ไงว่ายาบ้า

เอามีดแหลมแกะเลยเปิดบอกว่าไม่เปิดอยากรู้รู้เองเพราะเราไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรเลย
ก็ไม่รู้ว่าใครกันแกล้งเราเพราะลูกเรามี

ข่าวนี้บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยนะคะว่า
ผู้พูดในเรื่องไม่มีใคร

ก็มีความเปราะบางอยู่หลายมิติทีเดียวนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกับคุณแม่ของตำรวจใช่ไหมคะ
โดยตำรวจเป็นคนไปจับนะคะ
แล้วข่าวในช่วงแรกก็ออกมาก็ตกใจเหมือนกันนะคะ
เพราะว่า ไม่เคย แทบจะไม่เคยมีเนื้อหาข่าวในลักษณะโครงสร้างข่าวแบบนี้เลยนะคะ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยตอนแรกข่าวออกมาค่อนข้างดุเดือดพอสมควรนะคะว่า
ตำรวจไปจับแม่ตำรวจที่ได้รับกล่องพัสดุมาแล้วข้างในเป็นยาเสพติด
แต่ทีนี้ค่อยไล่เรียงมาข้อมูลค่อนข้างจำกัดนะคะคุณผู้ชม
ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเหตุผลว่าไม่อยากให้กระทบกับข้อมูลคดี
ไม่อยากให้กระทบกับรูปคดีจริงแล้วมีข้อมูลแล้วสืบต่อไปแล้ว
ความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยคนที่เป็นผู้ส่งพัสดุที่ว่า
ตำรวจก็รู้แล้วว่าเป็นใครนะคะแล้วเจ้าตัวก็รับสารภาพ
แล้วก็รับงานมาอีกทีตรวจสอบประวัติเบื้องต้นยังไม่เจอข้อมูล
ในพื้นที่ทางเหนือตอนบนนะคะยังไม่เจอข้อมูล
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวออกมาบอกว่าย้ายออกจากพื้นที่ประมาณ สี่ห้า ปีได้แล้วนะคะ
แล้วชื่อที่ใช้ในข่าวความหมายคือชื่อที่ใช้ในการส่งพัสดุ
ก็ไม่ใช่ชื่อจริงนะคะทีนี้นอกเหนือจากนั้น
ในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดนี้ของสารวัตรแย้นะคะที่ให้ข่าวกับนักข่าว
ค่อนข้างเป็นกังวลที่ฉันสรุปความจากคำให้สัมภาษณ์นะคะ
ใช้การสรุปความค่อนข้างเป็นกังวลเรื่องของกลัวจะเข้าใจผิด
ว่าไป ตั้งคำถามมีข้อสงสัยกับการทำงานของเจ้าพนักงานด้วยกัน
ซึ่งสารวัตรเองก็ไม่ได้สงสัยแบบนั้นเพราะเจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลมาแบบนั้น
ก็ย่อมจะปฏิบัติงานแบบนั้นอันนี้คือซุ่มเสียงในในในช่วงล่าสุดของวันนี้ที่ออกมานะคะ
ว่าดูจะกังวลเรื่องของไม่อยากให้เข้าใจผิดเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่
ซึ่ง เราอาจจะเทียบเทียบเคียงได้กับบางข่าวในบางมิติเท่านั้นนะคะ
แต่ว่าโดยรูปแบบของเนื้อหาที่ออกมาจะเข้าใจได้ว่าอย่างไรบ้าง
แล้วเวลาเขาตรวจสอบกันเขาต้องตรวจสอบแบบไหน
ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะเราจะคุยกับใครไปไม่ได้ค่ะ

แต่มันมันไม่มันไม่มีโครงเรื่องที่มันเป๊ะ
แบบนี้ซะทีเดียวนะคะแบบเป๊ะเลยเนี่ยไม่มีไม่มีไม่มี

มันมีแต่ซื้อกันแล้วเอาไปแอบวางไว้ใต้ต้นมะม่วงมั่งต้นมะพร้าวเสาไฟฟ้า

ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ข้อร้องเรียนหรือคดีบางคดีใหญ่ๆในอดีตเนี่ยครับ
ส่วนใหญ่จะไปเจอในลักษณะที่ตำรวจนอกนอกลู่นะคะตำรวจนอกลู่ส่วนน้อยบางคนยัดยาประชาชน
อันนี้เจอบ้าง ในอดีต อ่า มีบ้างแต่อย่างนี้ไม่เจอ มี มีมี ครับ

ไอ้ที่ไอ้ที่เสียบยาให้บ้างอะไรบ้างเนี่ยเคยมีแถวราชบุรีนะครับ
เช่นไปเติมน้ำมันเสร็จพอขับรถออกปั๊บอีกสองกิโลถูกตำรวจเรียก
เปิดฝาถังน้ำมันมามียาเสพติดอยู่

เวลาเติมน้ำมันอย่านั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ในรถลงไปดูบ้าง

มันมีการสมคบคิดกันอันนี้ก็มี

อาจารย์แต่ว่าเรื่องอันนี้นะคะตอนแรกข่าวที่ออกมาเนี่ยที่ดูดุดันจากคำให้สัมภาษณ์เนี่ยนะคะ
คือดูเหมือนว่าอันนี้สรุปความเองแล้วกัน

ก็คือเหมือนจะทำให้เข้าใจข่าวนี้ได้ว่า
คุณแม่เนี่ยตกใจ เข้าจับกลุ่มแล้วตามเนื้อข่าวก็บอกว่าจะโทรหาใครก็โทรไม่ได้เพราะถูกยึดโทรศัพท์
แล้วทำไมยังไม่ทันจะเปิดกล่องตำรวจเข้าชาร์จเลย

วิธีปฏิบัติจริงอาจารย์ตำรวจที่เขาอยู่ในชุดยาเสพติดเนี่ย
เขามีวิธีปฏิบัติที่ต่างจากคดีอาญาทั่วไปไหมคะคดียาเนี่ยค่ะ
ก็ไม่ต่างกันแต่ว่าการปฏิบัติค่อนข้างจะเข้มงวดมากกว่า
เพราะว่าเวลาจับคนร้ายเกี่ยวกับการค้ายาเนี่ยบางทีเข้าชาร์จเร็ว
เข้าชาร์จเร็วเพราะเป็นการป้องกันตัว
อย่างรายใหญ่เขาเข้าปั๊บบางทีก็กดหน้าอกเลยเหยียบเลย
เพราะไม่ให้มีการขัดขวางมันก็มี
เราเคยเจอคดีประเภทนี้จับกันกลางสี่แยกยิงกันกลางสี่แยก
ก็เข้าใจในบริบทของตำรวจชุดที่ปฏิบัติอย่างนี้นะ
แต่อันนี้ที่คุณจอมขวัญพูดเมื่อสักครู่เนี่ยน่าสนใจนะ

อะงั้นเดี๋ยวคือจริงคุณทั้งทั้งตัวคุณแม่นะคะ
แล้วก็ตัวสารวัตรแย้เองค่อนข้างจะให้ข้อมูลจำกัด

ให้ลองฟังเสียงซึ่งก็ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงใหม่อะไรนะคะคุณผู้ชม
ลองฟังเสียงคุณแม่อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะ
ว่าในจังหวะแรกภาวะที่เจอเป็นแบบไหน

ที่ว่าตอนนั้นกล่องอะไรมันมานะ พัสดุเขามาที่หน้าบ้านเรา มาเรียกว่ามีพัสดุมา เอากล่องกล่องนี่มา แล้วก็คือ ตอนนั้นก็ไม่รู้ของใครใช่ไหม ไปรษณีย์ไง ไม่ตอนไม่ได้ไม่รู้ของใครให้เขาถามว่าไปใช่บ้านเลขที่สิบสี่ทับสามไหม
เนี่ยคำพูดทุกคำที่เราพูดเนี่ยนะสิบสี่สิบสามไหมเราบอกใช่
แล้วเนี่ยมันมีพัสดุมาครับ บอกอ่าพิเชษสาวแบนเป็นอะไรกันเราบอกเป็นลูก
นายวิเชษสาวแบร์เราบอกเป็นลูกแล้วมันก็บอกอ้าวป้าเซ็นตรงนี้
เราก็วิ่งเข้าไปเอาแว่นมาเซ็นเซ็นเสร็จไปรษณีย์ก็ออกไป
แล้วมันทะลุไปได้อีกทางมันก็ออกไปเลยตอนนี้พอเราเดินเข้าหันหลังเข้าบ้าน
ตำรวจมากันเต็มอะแล้วเราถามว่ารู้ได้ไงอะ
พอของมาถึงมามาตามก็ปรายศนีย์มาเลยเขาบอกว่ามีสาย
บอกว่ารู้ไหมเนี่ยในกล่องเป็นอะไรอะรับพัสดุเมื่อกี้
รับพัสดุใช่ไหมบอกใช่รู้ว่าในกล่องเป็นอะไรเป็นยาบ้า
บอกอย่างเงี้ยเปิดเปิดเปิดมันให้เราเปิด นี่มันให้เราเปิด
แล้วตำรวจรู้ได้ไงว่ายาบ้า ก็ไม่รู้อะก็เนี่ยก็ตามอย่างเงี้ย
สรุปใครเป็นคนเปิดครับ เขาก็เปิดกันเองอะสิ
เราก็ต้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อตรงเนี่ยต้องตรวจให้เขา
ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนต้องไปตรวจสอบให้ได้
แล้วไอ้คนที่มาน่ะปปศอะไรน่ะให้มันไปเช็คต้นทางสิ
มันมีที่มามีตัวตนรู้ชื่อรู้เราก็ไม่รู้ว่าใครกันแกล้งเรา
เพราะลูกเรามีใครจะอะไรก็ลูกเราเปล่าตัวเราเองใครก็คงมากันแกล้งเราหรอก
มันก็ต้องลูกเราเป็นข้าราชการไง แถวนั้นก็มีลูกเราเป็นข้าราชการอยู่เนี่ย
คนเดียวนั่นแหละ เราก็ไม่รู้ไงว่าเออมันสาเหตุอะไร
ต้องให้ลูกเราเขาต้องไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้ชี้แจงว่าเออ
ต้นตอมาจากไหนมันต้องเช็คให้เราเราบอกแล้วงั้นก็ส่งกันมั่วจะเกลียดใคร
ก็ส่งที่ต้นตอไม่จับมาจับปลายทางอย่างเดียวอะ ต้องหาตัวต้นตอมาให้เราเราไม่ยอมหรอก
อันนี้ตอนเล่าตอนแรกคือจังหวะคงเป็นจังหวะตกใจนะคะด้วยแหละเพิ่งเจอ
ก็ฟังดูเหมือนว่าตำรวจเข้าชาร์จเลยปศเข้าชาร์จเลย
ตรงนี้ที่ท่านที่คุณแม่พูดเนี่ยน่าสนใจแล้วรู้ได้ยังไงถึงเข้าชาร์จเขาเลย
กำลังจะถามอาจารย์อย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเอาอย่างนี้นะคะคือเราเราใช้วัตถุดิบเนื้อข่าวเนี่ย
จากข่าวเท่านั้นนะเท่านั้นนะคะเอ่อจะถามอาจารย์ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย
คดีอย่างที่อาจารย์บอกคือก็เหมือนคดีทั่วไปใ ช่ไหมคะแต่อาจจะมีความดุดันหน่อยครับ
ใช่ไหมคะเพราะคดีมันเป็นคดี โทษเยอะ คดี เป็นคดีนโยบาย
เป็นคดีนโยบายต้องปราบให้ได้ คำถามคือว่าเป็นเรื่องปกติ
ที่ตำรวจที่ทำงานเนี่ยสืบสวนเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยนะคะ
เขาจะรู้ข้อมูลว่าใครส่งให้ใครไปทางไหนใครเป็นเครือข่าย
ใครต้องสงสัยเป็นเรื่องปกติที่เขาต้องรู้ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นการที่ชุดชุดสืบเนี่ยเรียกไม่แน่ใจเรียกอย่างนี้ถูกไหมคะ
คือชุดที่ไปเนี่ยเข้าชาร์จเลยเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติที่ตำรวจจะมีข้อมูลอยู่แล้ว
คือ เล่าให้ฟังนิดนึงเรื่องนี้ผมไม่ทราบแต่ว่า
เพียงแต่ว่าถ้าเข้าชาร์จอย่างนี้มันจะเป็นการล่อซื้อล่อจับ
ใช่ไหมไปล่อซื้อพอคนส่งสัญญาณปั๊บจับเลย
ทีนี้อันนี้มันไม่ใช่ล่อซื้อ อยู่เฉยเขาส่งให้
แล้วจับเลยเนี่ยปกติถ้าถ้าถ้าฟังที่คุณแม่พูดนะ
ผมว่าเกินไปนิดนึง มันควรจะเป็นมีหมายไหมหรือควรคือคือคือ อืม ต้องมีเหรอคะ
การจะจับเนี่ยนะ ถ้ารู้ว่ามันคือคือเขาจับเขาอาจจะอ้างว่า
นี่เป็นความผิดซึ่งหน้า ซึ่งหน้าเจ้าพนักงานเข้าชาร์จได้เลย
แต่คำถามก็คือว่าแล้วรู้ได้ยังไงว่าในกล่องนี้เป็นยา
ก็นี่ไงคือมันเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอคะ
ตำรวจตำรวจปราบยาเสพติดเขาจะรู้ว่าใครจะไปส่งให้ใครที่ไหนยังไง
คือวันนี้จริงนะเขาไม่ต้องรีบร้อนก็ได้นะ
ถ้านายตำรวจไปเนี่ยหลักกฎหมายก่อนนะ
นายตำรวจไปในตำรวจชั้นศัลยบัตรไปเนี่ยไม่ต้องมีหมายก็ได้
และถ้าออกหมายเกรงจะเนิ่นช้าก็เข้าได้
ถามว่าตำรวจเข้าได้ไหมเข้าได้
แต่ผมอยากให้เป็นหลักการก่อนหลักการจะเข้าไปจับคนปกติต้องมีหมาย
แต่นะต้องมีหมายจะเข้าไปจับเข้าไปค้นต้องมีหมาย
ยิ่งอยู่ในบ้านเขาด้วยเนี่ยระโหฐานห้ามเด็ดขาด
ยกเว้นจะมีหมายหรือมีเหตุอันควรเชื่อ
ถ้าขอหมายก็ไม่ทันอันนี้อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้
ในทัศนคติของผู้เข้าจับ
แต่ว่ามันก็คือข้อสงสัยที่คุณแม่พูดอยู่
รู้ได้ไงในนี้มียาบ้า
จะรู้แล้วเพราะตำรวจเพราะตำรวจในการล่อซื้อ

เฝ้าดูอยู่ เฝ้าดูอยู่หรือจะเป็นฝ่ายหนึ่งที่แบบ
ปลอมเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมที่เราได้ยินในข่าวกันใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้เราไม่รู้แหละว่าตำรวจเขารู้ไม่รู้นะ

สองคือเวลาที่ตำรวจจะเข้าชาร์จในกรณีอย่างที่บ้านคุณแม่เนี่ยนะคะ
ต้องเปิดออกมาโดยคนรับพัสดุ
ไม่ว่าจะเป็นสารวัตรแย้เองหรือตัวคุณแม่คนใดคนหนึ่งก่อน

ไอ้นี่คือความสงสัยผมก็สงสัยรู้ได้ยังไง
มันแสดงว่ามันต้องมีคนบอกก่อน

คนที่บอกก็น่าจะเป็นสายลับ
ต้องเป็น question now ว่าสายลับคือใคร และมีเหตุผลอะไรต้องบอกว่าต้องส่งรู้รู้ด้วยนะว่าส่งวันนี้ อืม แต่ถ้าแต่ถ้าถูกไหม มันยากมากเลยนะ
ที่มันจะเหมาะเจาะคล้องจองกันทุกอย่างเนี่ยมันยาก
คือลักษณะการคือจริงตั้งแต่ตอนต้นข่าวกับตอนท้ายเนี่ยนะคะ
ช่วงวันที่เราคุยกันเนี่ยสารวัตรแย้ก็ตั้งข้อสังเกตอยู่หลายอย่าง
เพราะว่ามันมีภาพของกล่องพัสดุอื่นออกมาโดยที่ยังไม่ได้ตีตาปรายศนีย์
สารแย้ก็เนี่ยก็คุยกับนักข่าวนะนักข่าวของไทยรัฐเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่ารูปนี้ออกมาได้ยังไงอ่ารูปนี้ออกมาได้ยังไงเอามา

กล่องพัสดุที่มีการจ่าหน้าแต่ยังไม่ได้ตีตาปรายศนีย์
อ่าเนี่ยเนี่ยอาจารย์นี่อ่า เนี่ยค่ะ
อันนี้แหละที่เขาส่งมาให้
ไม่อันนี้กล่องอื่นที่ได้ภาพมาที่สงสัยไงว่าเอ๊ะแล้วไปได้ภาพพวกนี้มาได้ยังไง
อ่า โดยที่อันเนี้ยอันนี้นะคะ อืมอืมอืม

ชื่อเป็นของ สารวัตรแยะแต่แต่เขาใช้นายนะใช้นาย
ซึ่งคนส่งเนี่ยก็บอกไม่รู้ที่ตำรวจได้ตัวมาเนี่ยค่ะ
คนส่งก็บอกก็ไม่รู้ว่าเป็นตำรวจ ได้มาแค่นี้
กล่องนี้มาจากไหนเนี่ย หรือยังอยู่ที่ต้นทาง

ไม่ค่ะตอนนี้ที่กล่องที่เป็นข่าวก็อยู่ที่ตำรวจ
ส่วนที่ต้นทางเนี่ยก็มาจากที่บุรีรำ
อืมอืม อืม
คือไม่กำลังจะบอกว่ามันเป็นการตั้งข้อสังเกตทั้ง
รูปนี้นักข่าวได้มาจากไหน
ทำไมจังหวะที่มาถึงบ้าน

ไม่แต่เดี๋ยวฉันลองลองพยายามถ้าทำความเข้าใจคือแบบ
มันเป็นเรื่องไม่ปกติเหรอคะที่ตำรวจที่เขาตามเครือขายยา
เขาจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นตรงไหนได้บ้าง
ปกติมันตามมันรู้มันรู้ใ ช่ไหมแต่กรณีนี้มันเกินกว่ารู้ไง มันเกินกว่ารู้คือรู้ตั้งแต่ก่อนยังไม่เปิดกล่อง รู้ภาพภาพที่มีที่ไม่มีประทับตราใช่ไหมแล้วก็ อ่า อ่า อ่า อ่า
ทุกคนก็ต้องสงสัยหมดแหละอย่างเงี้ย มันพอพอไปรษณีย์มาปั๊บเปิดปั๊บเข้าเลยอะคือจังหวะเวลาที่เข้าเนี่ยสมมุติถ้า เราจะรู้ได้ไงว่าจะไปส่งบ้านนี้ อ่า
ถ้าจะส่งบ้านนี้มันน่าจะดูที่ตั้งแต่ตั้งแต่ที่ไปรษณีย์จะไปส่งใช่ไหมคุณจะไปส่งกี่โมงถึงเฝ้าถูก
อาจารย์เอางี้เดี๋ยวขอข้ามอีกขั้นหนึ่งนะคะอย่าง ที่ถ้าตามข่าวนะตาม ข่าวก็คือเหมือนก็พยายามจะติดต่อไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนนะคะพยายามจะติดต่อคนในครอบครัวลูกๆนะคะแล้วไม่ได้ อืม ครับ

เพราะปกติก็ต้องให้สิทธิ์ในการจะโทรศัพท์ นะครับ ชั้นจับกุมก็ดีชั้นสอบสวนก็ดีผู้ต้องหามีสิทธิ์จะให้คนที่ตัวเองไว้วางใจมาร่วมอยู่ในขณะนั้นได้ด้วยกฎหมายอนุญาตอ่า อ่าอ่า
คุณแม่คุณแม่ของสารวัตรแย้เนี่ย

ไม่ใช่ยังไม่ได้ว่าจับกลุ่มก็คือเหมือนกับเชิญตัวมาให้กับปากคำ
แล้วก็อย่างที่คุณแม่ตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมมาปลายทางแล้วต้นทาง นั่นน่ะสิ ทีนี้ลูก

ขนาดรูปคนมาส่งยังเอามาได้
และไอ้คนที่เอามาส่งเนี่ยมันมาจากไหนเนี่ยเขาต้องถอยหลังไปได้
ตอนนี้แทบจะมีหมดแล้วแหละตอนที่เราคุยกันเนี่ย
เขาคงมีหมดแล้วแหละเพียงแต่ว่ายังไม่ให้ข่าว
ปัญหาคือว่าที่สังคมสงสัยมันแกล้งเขาหรือเปล่า
เราเราก็จะพูดกันตรงว่า มันเป็นไปได้ทั้งนั้น
คือตำรวจที่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
เคยการค้าเมื่อปีที่แล้วก็มีใช่ไหม
ไปอยู่บ้านภรรยาคนใหม่นี้มีของเยอะแยะเป็นตำรวจทางหลวง
ก็มีแล้วเราไม่ได้ว่าไม่มี
แล้วตำรวจที่ถูกแกล้งแบบนี้มีไหมมันก็มี
ทำไมผมบอกว่าถูกแกล้งมันจะมีได้ไหม

ช่วงนี้ช่วงนี้เหรอทำไมคะ

ขึ้นสู่ตำแหน่งเลื่อนรถปลดย้าย

ไม่สารวัตรพิเชษแกเพิ่งโดน

ราชการไม่ต้องไปห่วงหรอกอย่าไปบอก
เพิ่งเลยนะเพิ่งไปเลยนะ
จากจากปราบยาไปท่องเที่ยวเพิ่งเลยนะ
จากผู้บัญชาการจากผู้บัญชาการไปสำนักนายก

จากสำรองไปอยู่สำนักนายกมันก็มี
อย่าไปคิดว่ามันไม่มีสิราชการอะไรก็ได้
ฆาตการต้องอยู่ในวินัยถูกไหม
แต่ทีนี้นะคะเท่าที่ดูน้ำหนักข่าวนะคะอาจารย์
ดูแล้วสารวัตรพิเชษเนี่ยครับ
ให้น้ำหนักไปที่ขบวนการนั่นแหละ
พยายามจะเอาคืน ใช่

เห็นไหมตอนผมอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
สักสองเดือนนายบ่อนก็ชวนคนมาเล่นเต็มเลยเต็มนะครับแอบมาเล่นแล้วก็เป็นวงใหญ่กว่าเดิมด้วย
แล้วก็โทรศัพท์ไปบอกหน่วยเหนือกว่าท้องที่
มาจับ ภูมิกับถูกเด้งย้ายห้าเสือถูกเด้งย้ายปล่อยให้มีบ่อน
นี่กำลังอธิบายว่าไอ้การกันแกล้งเนี่ยก็มี
ผมมองให้สองมุมว่าค้าเองก็มีถูกกันแกล้งก็มี
แน่ว่าตกลงโดนแกล้งจากแก๊งไหนนะคะ เป็นไปตามนี้หรือเปล่าอะเรื่องแกล้งไม่แกล้งจาก
เรื่องหนึ่งแต่ทีนี้เรื่องของที่สงสัยไปต้นเรื่องอันนี้เราคุยกันท้ายเรื่องนะวันนี้
ต้นเรื่องคือว่าเอ๊ะทำไมตำรวจรู้
ตำรวจ ตามพัสดุและวิธีการเข้าปฏิบัติ นั่นแหละ
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวคุยกันต่อสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดยยาหมองน้ำตราถ้วยทองโฉมใหม่

เป็นยาแผนโบราณแบบลูกกลิ้งและแบบสเปรย์
ไอ้เรื่องการกลั่นแกล้งนี่นะฮะบชปสและปปสเนี่ย

ไม่ทราบว่าจะมีเหตุผลประการใดจะต้องไปกันแกล้งเขา
ในนี้ผมก็ขอยืนยันว่าในการกันแกล้งเนี่ย

แค่งานตามจับกลุ่มเนี่ยมันก็เยอะอยู่แล้ว
จะไปกันแกล้งให้มันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องพยานหลักฐานว่าไงก็ว่าไปตามว่าไปตามเนื้อผ้าดีกว่า
และเบื้องต้นเรายังไม่ยังไม่รู้ด้วยเป็นเป็นตำรวจ
มันเป็นนายมาก่อนเขาเป็นนาย
ส่งของก็เป็นนายว่าถ้ากันแกล้งผมจับไปนานแล้ว
ถ้าถ้ากันแกล้งจริงนะ ผมไม่จับเขาเหรอ
นี่ผมก็ไม่ได้จับของผมก็แค่ตรวจยึด
แล้วก็ส่งให้โรงพักทำผมก็เป็นคนปกติที่ทำ
ก็ตามตามขั้นตอนของของกฎหมาย
ตรวจยึดและส่งของกลางพนักงานสอบสวน
เพราะชื่อไม่ตรงแต่ ถูกต้อง
ถูกต้องแต่ว่าถ้าเสร็จแล้ว

ซึ่งท่านจะออกไม้จับหรือยังไงก็ว่ากันไป
คุณผู้ชมคะคือข่าวตอนแรกเนี่ยมันเป็นความสงสัยของตัวคุณแม่ของสาร
วัดใช่ไหมคะว่าเอ๊ะทำไมวิธีการปฏิบัติใดๆก็แล้วแต่เอ๊ะทำไมไม่ตรวจต้นทางคือทรงมันมาคล้ายๆแบบนี้นะคะแล้วก็ในขณะที่มีการร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อใช่ไหมคะมันก็เลย เป้าก็เลย ไปที่ชุดจับกลุ่ม ก็เลยไปที่ตำรวจปราบยาเสพติดใช่ไหมคะ แต่ทีนี้พอข่าวมันดำเนินมาเนี่ยค่ะมันก็จะมีจังหวะหนึ่งที่บอกว่า อืม อืม ครับ

เหมือนกับ รู้สึกเหมือนไม่ได้รับความเป็นธรรมทั้งวิธีการเข้าจับกุมทั้งเหมือนกับการถูกเอาตัวไปไปซักถามใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะคะคือจังหวะมันเป็นแบบนั้นถูกไหมคือตอนแรกเนี่ยมันมีข้อสงสัยเต็มไปหมดสำหรับการเข้าจับกุมใช่ไหมคะ อ่า ตั้งแต่ที่ข่าวที่ที่มันมีข่าวออกมาก็คือเท่าเท่าที่คุยกับคุณแม่นะครับคุณแม่ เขาก็บอกว่าอ่าวันวันที่ยี่สิบสองอะช่วงประมาณสักสิบเอ็ดโมงครึ่ง ค่ะ
เข้ามาปุ๊บเขาเขาก็ถามถามตามตามที่ในคลิปเขาบอกนะว่าบ้านเลขที่นี้อ่าเสร็จปุ๊บอ่าคนนี้เป็นอะไรยังไงเขาเขาก็บอกว่าเป็นลูกแล้วเขาก็หันหลังไปเอาแว่นมาเพื่อมาเซ็นรับของ
พอเสร็จแล้วของไปรษณีย์ก็ออกไปอย่างอย่างที่ว่าเพราะว่าจากจากบรรยากาศตรงนั้นนะผมเห็นละที่บ้านเขาอะเป็นบ้านบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนี่แหละแต่ตรงนั้นก็คือ ถ้าถ้าพ้นจากบ้านเขาไปก็คือจะออกเหมือนไปออกท้ายหมู่บ้านแล้วไปรษณีย์ก็ออกไปเส้นนั้นแล้ว ตำรวจก็เข้ามา เข้า หันพอหันหลังเข้าค่ะค่ะ อ๋อ ไปปุ๊บตำรวจก็เข้ามาเลย อ่าเขาเขาก็พูดตามที่ที่เป็นคลิปออกมา ว่า อ๋อ ค่ะ
รู้ไหมอะไรเป็นอะไรยังไงอะประมาณนั้น อ่า อ่าคุณ คุณสุรศักดิ์เพราะฉะนั้นคือคนที่สรุปแล้วคนที่เป็นคนเปิดกล่องพัสดุที่ว่าเนี่ยคือตำรวจชุดจับใช่ไหมคะ
ตามที่คุณแม่ยืนยันเลยว่าเป็นตำรวจชุดจับ
แต่แต่ก่อนจะจะเปิดเนี่ยคุณแม่เขาก็บอกขอโทรให้ผู้ใหญ่บ้านซึ่งอยู่ไปสักสองหรือสามหลังถัดไปนี่เอง ค่ะ
เขาเขาก็บอกเขาไม่ให้โทรอะไรประมาณนี้เพราะเขายึดโทรศัพท์ไป เขา ก็พอดีจังหวะว่ามันมันมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าหลานชายเขาโทรมาหา อ่า
เพื่อที่จะมายืมเงินไปซื้อปุ๋ยฉีดยาข้าว แต่แต่ปกติเขาก็พูดกับผมว่าหลานเขาโทรมาเนี่ยเขาก็จะเป็นคนเนี่ยขับรถมอไซค์เอาไปให้หลาน ค่ะ
ไปหาหลานไม่ไม่ใช่หลานเข้ามาหาเขาเขาทางเจ้าหน้าที่เขาก็สงสัยว่าเอ้าทำไมไม่ให้มา เรื่องยากันหรือเปล่าอะไรเงี้ย สุดท้ายก็หลานเขาก็เข้ามาเพื่อมาเอาเงินไปซื้อยาจริงๆยายาฉีดยาอะไรพวกเนี้ย
ตอนที่คุณแม่จะโทรเนี่ยคุณแม่ตั้งใจจะโทรหาแค่ผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมคะยังไม่ได้ อ่า ใช่ใช่
จะจะโทรให้หาให้ผู้ใหญ่บ้านมาอยู่มาดูตอนที่เขาแกะอะไรเนี่ยแหละ
แล้วแล้วสรุปว่าในจังหวะตอนที่เปิดกล่องพัสดุเนี่ยนอกจากคุณแม่ แล้วมีใครอีกบ้างคะคือมีตำรวจแล้วมีคุณแม่แล้วมีใครนอกเหนือจากนี้อีกบ้างคะ
ก็จะมีคนป่วยที่นอนติดเตียงอยู่ด้านหลัง

ตอนแรกตำรวจเนี่ยบอกคุณแม่ว่าข้างในเป็นยาอะไรคะคุณสุรศักดิ์
เขาบอกเป็นยาเสพติด
ลักษณะบอกคล้ายว่ายาบ้าอะไรประมาณนี้
แต่ว่าตกลงแล้วข้างในก็คือไม่ใช่สองชนิดนั้นไม่ใช่ยาบ้านะคะก็จะเป็นยาไอซ์กับยาอีใช่ไหมคะ

คุณสุรศักดิ์คือตอนนั้นเนี่ยนะคะพอมันเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้นเนี่ย ความรู้สึกของคุณแม่หรือว่าข้อสงสัยอ่าส่วนใหญ่ จะจะพุ่งไปที่ไหนคะว่า ทำไมถึงมาจับเอ๊ะทำไมไม่ไปต้นทางหรือหรือสงสัยเรื่องอะไรคะ
คุณแม่เขาสงสัยเพราะว่าหนึ่งปกติที่บ้านเนี้ยจะไม่มีพวกพัสดุอะไรส่งมาถ้าจะมีก็มีแต่ชื่อเขาที่ลูกชายอยู่ทางใต้ทำงานอยู่ทางใต้ส่งของกินมาให้แม่
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ที่ที่จะมีปรายศนีย์มาก็คือพวกใบทวงหนี้ต่าง
ลูกเขาแล้วไงอ่าอ่าคุณแม่หลังจากที่ตำรวจชุดปศเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ
คุณแม่อีกนานไหมกว่าจะได้โทรหาลูกชายคือสารวัตรพิเชษเนี่ยค่ะ อืม
ตรงตรงนี้ผมไม่ได้ถามนะครับ ไม่เป็นไรค่ะทีนี้ฉันจะถามว่า
แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งก่อนนะคะในอีกมุมหนึ่งก่อนอันนั้นสงสัยได้
แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็มีข้อมูลที่ออกมาพูดถึงว่าคือเดิมเนี่ยสารวัตรพิเชษเนี่ยทำงานเนี่ยแหละ
ก็เรื่องปราบยาเสพติดจับยาเสพติดถูกไหมคะ อ่าทีนี้เมื่อต้นเดือนเพิ่งจะไปเป็นตำรวจท่องเที่ยว ครับ
ใช่ครับ ค่ะ อันนี้เอาเท่าที่บอกได้มันมันมีเรื่องมีราวอะไรกันคะเพราะ ว่าเ พิ่งย้ายไปเองอะค่ะ ก็ คือ
คือเบื้องต้นเท่าเท่าเท่าที่คุยกับสารวัตรเองนะ เบื้องเบื้องต้นคือเขาทำงานเกี่ยวกับการปราบปรามยาเนี่ย ค่ะ
ในหลายพื้นที่ของโซน นครสวรรค์ กำแพงเพชร นะครับ แล้วแล้วแล้วถึงขั้นไปข้ามจังหวัดอะไรประมาณนี้ ฮะ ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ในคร่าวน่าจะเป็นประมาณนี้ แต่แต่ผลงานเขาก็เห็นเห็นว่าได้รับรางวัลดีเด่นนู่นนี่นั่นด้วยนะครับ
คือก่อนคือเอาตามข่าวนะคะตามข่าวที่มีรายงานขึ้นมาเนี่ยบอกว่าคือก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องร้องเรียนนะคะมีเรื่องร้องเรียนแล้วก็มีการ
ก่อนจะย้ายเนี่ยนะคะแล้วก็มีคำสั่ง กักเวรอ่าเพราะว่าถูกกล่าวหาเรื่องปฏิบัติหน้าที่มิชอบคือมันก็จะเป็นทรงนี้แหละนะ
หลังหลังจากมีเรื่องร้องเรียนมีการตั้งคณะกรรมการสอบนะคะแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็เนี่ยก็เพิ่งจะย้ายไปทำงานท่องเที่ยว
คือ แต่เรื่องเรื่องร้องเรียนนี่นี่มันมีมานานแล้วครับ เออกำลังจะถามว่าคือมันจะเกี่ยวมันจะอะไรไหม
เหมือนกับมีแบบผูกใจเจ็บกันมานานมีใครกันแกล้งไป อ่าเรื่องร้องเรียนกับเรื่องกลั่นแกล้งนี่ผมผมว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับ
อ่าค่ะ ทีนี้ในส่วนของที่จังหวัดนครสวรรค์เองเนี่ยนะคะคืออย่างเมื่อสักครู่นี้ที่คุณที่คุณสุศักดิ์บอกว่าคือก็
ก็มีผลงานนะก็มีผลงานให้ให้คน นึกชื่อออก กว้างขวางขนาดไหนคะคือแกไปจับแบบล้นพ้นขนาดไหนคะ ใช่
ที่บอกว่าคนรู้จักเนี่ย ก็ส่วนใหญ่สายเขาสายสายเขาก็แน่นนะครับเท่าเท่าเท่าที่รู้มา อ่า
เพราะว่าสายชุดนู้นชุดนี้ชุดนั้นเขาเท่าที่คุยมาก็รู้หมดอะครับเขาเขาก็สามารถตามนู่นตามนี่มาได้อืมอ่า
มันเป็นเรื่องปกติไหมคุณสุรศักดิ์ที่ย้ายย้ายฉีกย้ายฉีกไหมคะจากบูบูเนี่ยเรื่องยาเสพติดแล้วไปแบบ
ผมผมผมก็คิดว่ามันไม่ปกติมั้งครับแต่แต่เท่าที่คุยเขาก็คือเขาเขาให้ไปช่วยงานทางนู้น
อ่า แล้วเพิ่งเกิดด้วยนะ เอ๊ะ คุณสุรศักดิ์มีพอมีข้อมูลไหมคะว่าในจังหวะตอนที่ถูกกล่าวหาแล้วตั้งกรรมการสอบเนี่ยนะคะ ฮะ ใช่
ตอนนั้นเนี่ยไปไปจับคดีจังหวัดไหนหรือพื้นที่ไหนถึงเกิดการร้องเรียนให้สอบขึ้นคะ ผมผมจำได้ไม่แม่นแล้วนะครับ
เพราะว่ามันมันจะเป็นปีแล้วครับ อ่า อ๋อ ตามประวัติเอาเท่าที่ทราบ
สารวัตรพิเชษเนี่ยโดนร้องบ่อยไหมคะโดนร้องเรียนบ่อยไหม เพิ่งเห็นครั้งนั้นครั้งเดียวแหละครับ
อืม เอ๊ะคุณสุรศักดิ์เรื่องนี้ข่าวนี้พอออกมาเป็นข่าวใหญ่ในนครสวรรค์ไหมคะ
อ่าถ้าถ้าถ้าเป็นที่ อ่าในตัว ในตัวที่ อำเภอพยุหะนะครับ
ค่ะ เขารู้กันหมดนะครับ เขารู้ว่าไงคะ
คือคือเขาเขาเขาได้ยินกันหมดเขาก็พูดกล่าวขานกันหมดอะเพราะว่าอ่ายังไงอะ
อ่าแม่แม่เขาก็ยังไงอะคือเป็นคนเหมือนถ้าถ้าเป็นท่าน้ำอ้อยอะ
ถ้าเข้าไปท่าน้ำอ้อยถามเขาว่าเขาก็รู้เขาก็รู้จักแม่สารวัตรแย้
กว้างขวางเหรอคะหรือยังไง เอ่อมันมันเป็นกว้างขวางลักษณะคนรู้จักนะครับ อ๋ออ๋อ
ไม่ไม่ไม่ใช่เป็นผู้มีอิทธิพลอะไร เข้าใจเข้าใจ
คือคนรู้จักเยอะคนรู้จักเยอะค่ะทีนี้มันมันมีกรณีเรื่องภาพออกมาที่ล่าสุดเนี่ยนะคะ
สารวัตรเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมมันมีรูปมีภาพอะไรปล่อยออกมาได้
ภาพภาพนี้ภาพที่ผมบอกที่ที่คุณจอมขวัญว่า
แล้วผมก็คุยกับแม่อยู่ แม่แม่เคยเห็นภาพนี้ไหม ค่ะ อ่า
แม่บอกเอ้ามันมีด้วยเหรออย่างเงี้ยเอ้าแม่นี่ไงในในในในเว็บข่าวเขาลงมีภาพนี้แล้วก็ภาพที่ที่ตอนที่เขาเปิดแล้วที่มีที่มีรหัสไปรษณีย์เนี่ย
แม่ได้เห็นบ้างไหมแม่ไม่เห็นเลยเพราะเพราะว่าแม่ก็ไม่ได้เล่นโซเชียลอะไรมากมาย
แต่ช่วงช่วงหลังมาเนี่ยแม่ก็พยายามจะไม่ดูเพราะว่ายิ่งดูมันยิ่งเครียด อ่า อืมเข้าใจค่ะ
คุณสุรศักดิ์คือความความหมายของภาพนี้ที่สารวัตรสารวัตรพิเชษกำลังพยายามจะบอกคือว่าทำไมภาพนี้มัน มาจาก ใครอะ มันผิดปกติ
ภาพนี้มันมาจากใครมันตั้งแต่ยังไม่มีตีตาปรายศนีย์ถูกไหมคะใช่ค่ะอ่า
แล้วมาจากใครใครเป็นคนถ่ายไว้มีการส่งไปให้ใครอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ใช่ไหม
คือพยายามจะบอกว่าใครพยายามจะกลั่นแกล้งความหมายคือแบบ นี้ป่ะ อ่า ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
เอาเอาเป็นเป็นง่ายครับให้ให้ชาวบ้านดูก่อนจะชี้นำเขาอะ
ถ้าถ้าให้เขาดูแล้วให้เขาคิดเองก่อนที่ก่อนที่เราจะชี้นำเขาว่าเป็นอะไรยังไงนะ
เขาเขาก็คิดไม่ถึงหรอกว่าภาพนี้มันคืออะไร
แต่ถ้าถ้าถ้าอย่างเราอะเราสังเกตว่ามันไม่มีไอ้นี่ไม่มีไอ้นั่นเอ้ย
มันผิดกฎปกติแล้ว ถูกไหมครับ ค่ะคุณคุณสุรศักดิ์คะ
กล่องที่เห็นในภาพนี้นะที่ที่อยู่ตามสื่อแล้วนะคะ
กับกล่องที่คุณแม่ได้รับวันนั้นเนี่ยเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
คือกล่องเดียวกันใช่ไหมคะ เป็นกล่องเดียวกันเลยครับแต่มีแค่มีราคาไปรษณีย์ด้านล่าง
แล้วด้านด้านบนรู้สึกจะเป็นอ่าตัว อี เอ็ม เอส เรียนเข้าใจถูกไหมว่าภาพนี้
ก่อนตีตาปรายศนีย์เนี่ยคือ กล่องเดียวกันกับกล่องที่คุณแม่ได้รับ แน่นอนครับ
ต่างกันแค่มัน ผ่านมือไปรษณีย์เท่าแล้วเท่านั้นเอง ใช่ครับ อ่าเข้าเข้าสู่ระบบแล้วแล้ว
อ่า เอ๊ะเอาจริงนะคะนักข่าวสายสายที่ตามข่าวนี้อยู่
รู้ไหมคะว่าต้นทางเลยจริงจริงอะรูปเนี้ยมาจากใคร อ๋อ
จะบอกยังไงดี ไม่ไม่ไม่ต้องบอกก็ได้บอกแค่ว่ารู้กันอยู่ไหมคะ
ถ้าถ้าถามนักข่าวอย่างบางที ผมอันนี้พูดแบบกลางนะ
ค่ะ บางทีก็ได้ข้อมูลมาจากอ่าทางเจ้าหน้าที่ อ่า อืม
บางทีบางทีเราก็สนิทสนมกันโดยส่วนตัวอะไรอย่างนี้เขาก็ให้มา
ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่นะแต่ถ้าถ้าไม่สนิทมากเขาก็ไม่ให้ไม่
หลุดออกมาประมาณนี้มากกว่าครับ คุณสุรศักดิ์
ตำรวจชุดที่เข้าไปที่บ้านของสารวัตรพิเชษเนี่ยรู้ไหมคะ
ว่าบ้านนั้นคือบ้านคุณแม่พันตำรวจโทพิเชษอ่า
เอาง่ายนะครับถ้าถ้าเป็นคนโดยทั่วไปขับรถ
เข้าไปในซอยนั้นแล้วอะ ถ้ามองเห็นปุ๊บเนี่ย
ก็จะรู้แล้วว่าเป็นบ้านเขาเพราะว่าบ้านเขามีป้ายไวนิว
ผืนหนึ่งอยู่ที่ตอนที่เขา ยินดี
มีมีอยู่ผืนหนึ่งหน้าบ้านยังไงเขาก็ต้องรู้เขาว่าเป็นบ้านคุณพิเชษ
แล้วเขาจะรู้ไหมว่าเขาคนนี้เป็นแม่หรือเป็นใครเท่านั้นแหละ อืมอืมค่ะ
คุณสุรศักดิ์ในส่วนของคนที่ตำรวจได้ตัวมา
ที่ว่าเป็นคนที่ใช้ชื่อผู้ส่ง
คืออันนี้มีผลเปลี่ยนแปลงมีผลเปลี่ยนแปลงข้อมูลความสงสัยเยอะไหม ผู้ส่งอะค่ะผู้

ต้องอยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจครับ ว่าเขาจะสืบอะไรได้ยังไงมั่ง
คุณสุรศักดิ์ฉันขอขมวดจบตรงนี้ก่อนค่ะว่าข่าวนี้
ข้อมูลได้ค่อนข้างจำกัดมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือยังไงอะ
ทางสารวัตรเขาก็ขอแค่นี้เพราะว่านายเขาสั่งมาเขารอให้เข้าไปชี้แจงในในนี้อย่างเดียวครับ
เอาล่ะค่ะคุณสุศักดิ์แต่ยังไงที่เล่ามาทั้งหมดนี้ได้ข้อมูลเพิ่มเติมเยอะเลย
ขอบคุณมากสำหรับตอนนี้นะคะคุณสุรศักดิ์คะ

จะบอกว่าจริงมันต้องใช้ข้อมูลประกอบหลายอย่างนะคะแต่สุดท้ายเราเนี่ยคนนอกนะ
คือข้อมูลในจังหวะที่เคยทำงานยาเสพติดแล้วโดนร้อง

เรื่องหนึ่งแต่ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่ากับที่เพิ่งย้าย
ท่านผู้การปศท่านบอกว่าปศไม่ได้แกล้ง
ที่เราเราคุยกันเนี่ยเราไม่ได้บอกปศแกล้งนะ
เราบอกว่าไอ้ขบวนการยาเสพติดจะแกล้งเขาหรือเปล่า
คือเพราะสารวัตรสารวัตรพิเชษเนี่ยก็มองไปทางนั้น

แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะคือจะบอกว่าทั้งเรื่องเนี่ยยังไม่สรุปนะคะ

ปศ กันแกล้งสารวัตรพิเชษเกี่ยวกับยาสรุปไม่ได้เลย
เพราะข้อมูลทั้งหมดอยู่ที่ตำรวจพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามันยังมีข้อมูลชุดอื่นอีกที่อยู่ในข่าวนี้นะคะสักครู่ค่ะ
อาจารย์ปรเม ศคะคุณผู้ชมคะคือการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของสารวัตรพิเชษฐ์สารวัตรแย้เนี่ยนะคะ ครับอืม
อย่างที่บอกคือช่วงล่าสุดเนี่ยพยายามจะชี้ไปว่าไม่ได้ไม่ได้ติดใจเรื่องการเข้าจับกลุ่มไม่ได้สงสัยเจ้าพนักงานด้วยกันเองนะคะแต่ว่าชัดเจนแล้วตัวเองรู้แล้วรู้รู้ทั้งหมดคือรู้ทั้งหมดว่าใครทำอะไรอย่างไรเพียงแต่ว่าก็จะไปให้ข้อมูลกับตำรวจนั่นแหละแต่เมื่อสักครู่นี้พอฟังทั้งคุณสุรศักดิ์ผู้สื่อข่าวนะคะแล้วก็ฟัง
ที่แม่ให้สัมภาษณ์เรื่องราวทั้งหมดอาจารย์ลองตั้งข้อสังเกตค่ะ คือคือตั้งข้อสังเกต ว่าที่พยายามที่คุณจอมขวัญถามว่าไอ้กล่องที่ถ่ายโดยไม่ประทับตรากับที่เปิดมันเป็นกล่องเดียวกัน มันมาได้ยังไงกล่องเนี้ย
ไปทลายเครือข่ายของใครแล้วทำไมมันถึงมา
โดนอย่างนี้อันที่หนึ่งเพราะมีการร้องเรียนประการที่สองเนี่ยฟังดูเนี่ย ยาเสพติดชนิดยาไอเนี่ย มันไม่ควรมีต้นกำเนิดมาจากสตึก บุรีรัมย์ ยาพวกนี้มันต้องอยู่ขอบชายแดน
เราก็เคยเจอนะคนที่ออกมาโวยวายเรื่องด่านจำได้ไหม

โวยเรื่องด่านตำรวจตั้งด่านยังไงไม่มีสัญญาบัตร
ตำรวจรำคาญยกด่านหนี
ทันทีที่ยกด่านหนีกระบวนการยาเสพติดเข้ามาเลย

ให้ตำรวจยกด่านนี่นี่คือวิธีการของเขา
กลุ่มยาในกลุ่มยาเขาก็มีการผมต้องบอกนะ
ฤดูนี้เป็นฤดูโยกย้าย
อาจจะไปทำลายใครก็ไปขัดใจใครเขาเลยวันนี้
ต้องเล่นงานย้ายแล้วเอาย้ายอีก
ไปอีกก็เป็นไปได้ทั้งนั้น
หนึ่งมองว่าผมมันมองว่าน่าจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลัง
ไปในแนวโน้มที่ถูกกันแกล้งมากกว่าที่จะไปค้าเอง

ผมบอกคุณจอมขวัญนะถ้าผมจะค้ายานะ
ผมไปจ้างเด็กสักคนหนึ่งทำอะไรรู้ไหม

ไปเปิดไว้ไหมคะ ตู้ปอนให้ส่งเขานี่ไงส่งเข้าตู้
จะส่งมาทำไมที่บ้านอันตราย
เปิดตู้ปอนอรับไว้ ใช่ ทำไมดึงเข้าใกล้ตัวอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เอาเข้าใกล้ตัวไปจ้างเด็กที่ไหนก็ได้ไปเปิด
แล้วคนส่งยังถูกจ้างมาส่งเลย
แล้วตำรวจจะจ้างสายสืบจ้างสืบ
ฝากสร้างสายตัวเองไปเปิดก็ได้
มันง่ายกว่ากันไหมคือเรามองความเป็นไปได้
ไม่ไม่ได้เข้าข้างสารวัตรแย้นะไม่รู้จัก
ค่ะ ไม่มีใคร รู้เรา ไม่รู้จักแน่ๆอะไม่รู้จัก ไม่รู้ จักแล้วแล้ว ทำไม ไม่ได้บอ กว่าไม่ได้บอกว่าปสทำผิด
ปศเขาก็ทำของเขาอย่างนั้นถูกแล้ว
เขาอ่านได้ข่าวได้ข้อมูลเขาก็เข้าชาร์จ
แต่เพียงแต่วิธีชาร์จมันอาจจะแข็งไปนิดนึง
ถ้าไปถามป้าป้าเปิดดูหน่อยซิขอดูหน่อย
หรือว่าถ้าป้ารับตู้รับจดหมายรับกล่องนี้
แล้วเอาไปซุกในบ้านเลยเนี่ย

มันก็น่าจะนั่งรอดูสักพักว่าป้าจะทำ
แม่เขาจะทำอะไรกับกล่องนี้บ้างไหม
อาจารย์เราเราเอาตัวสารวัตรแย้และคุณแม่ออกก่อนนะคะ

สมมุติว่าถ้ามีพัสดุส่งมาถึงบ้านใครก็แล้ว
แต่อย่างชาวบ้านอย่างเราเราเนี่ยนะคะ
แล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันเลยเนี่ย
คำถามคือว่าวิธีปฏิบัติที่เราสามารถ
จะรักษาสิทธิ์ของเราภายใต้กฎหมายเนี่ย

เริ่มต้นก็คือผู้ผู้ที่ถูกผู้ที่จะถูกจับ
พูดตอนนี้สามารถจะหาคนที่รู้ใจมาอยู่เป็นเพื่อนได้
ซึ่งในกระบวนการการสอบสวนผู้ต้องหาอะไรก็ต้องมีทนายได้

และป้องกันตัวผู้ผู้เข้าทำการจับกลุ่ม
อย่าไปมองว่าผู้ผู้ที่ถูกจับได้เปรียบนะ
การมีคนกลางมานั่งอยู่ด้วยเนี่ย

เจ้าพนักงานก็มีพยานคือพยานคนเดียวกันนั่นแหละใช่ไหม

ชาวบ้านเขาบอกตำรวจมายัดเขาอยู่เรื่อย

พอตำรวจมาเขาเป่านกหวีดแล้วมากันทั้งหมู่บ้านเลยมาดูสิ

ถ้ามามีหมายต้องแสดงหมาย

ต้องมีเหตุว่าเข้าขอค้นอะไร

กฎหมายให้อนุญาตเอาไว้แล้ว
แต่ถ้าเป็นแต่ถ้าผมเป็นเจ้าพนักงาน

เขาคือให้ตำรวจเปิด ให้ ไม่ใช่

พัสดุเปิดถึงไม่ใช่เจ้าของก็คือคนในบ้าน
หรือใครก็มาเปิดเจ้าพนักงานจะไปเปิด
แสดงความ บริสุทธิ์ที่ถูกต้องอ๋อ

ทั้งสำรับจากมือยังทำได้เลย

ไม่ได้จับเพียงแต่ยึดของกลางไป

แล้วก็สืบหาต่อไปต่อไปก็

ผมบอกว่าระบบการสอบสวนเมืองไทยเดี๋ยวนี้ดีขึ้นเยอะ นะ อืม อาจารย์ในกรณีนี้นะคะคือมันมีข่าวว่าคุณแม่ของสารวัตร

ดำเนินคดีอันนี้คุณแม่สามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ไหม ใช่ กับใคร
เนี่ยแหละรูปคดีแบบนี้เลยอะรูปรูปเรื่องรูปเรื่องราวเป็นแบบนี้ คือ
แจ้งต้นทางหรือยังไงคะ แจ้งคนส่งหรือไง แจ้งหรือ
ค่ามันก็เท่ากัน ค่ามันก็เท่ากันเพราะว่าเรื่องความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ย
รัฐเป็นผู้เสียหาย เพราะฉะนั้นรัฐก็ต้องดำเนินการสอบสวนถ้าได้ความว่า
ใครเป็นคนส่งและคนส่งเกี่ยวข้องคนนั้นก็ต้องถูกดำเนินคดี
แม้คุณแม่จะไม่แจ้งความ ใช่ไหมื มันไม่ใช่ความผิดต่อส่วนตัว อ ม ค่ะ
นะครับวันนี้ปัญหาเรื่องนี้จะเป็นการพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งว่า
การสอบสวนของพนักงานสอบสวนเนี่ยสมบูรณ์แบบหรือไม่
ได้ความจริงขนาดไหนผมว่าท้าทายนะ อืม
เรื่องนี้ท้าทาย ครับขอแถมอีกนิดนึงนะคะ
สมมุติว่าตัวละครอีกหนึ่งตัวละครคือคนที่เป็นผู้ส่ง อ่า รับจ้างมาอีกที
ไม่รู้ด้วยคนจ้างให้ส่งอะไรแล้วไม่รู้ด้วยที่ให้ส่งส่งมาให้ใคร
แต่รับจ้างทำอย่างนี้ ยังไงก็เกี่ยวป่ะคะ?
หรือว่าอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้คือคือ คือเราดูคนที่มาส่งลุกลี้ลุกลนเกินไปไหม
มันต้องตามกันจนเจอแหละ แต่ถ้าสมมุติไม่เอาข่าวนี้นะอาจารย์
แต่ว่ามีคนเหมือนกับแบบเขาจ้างมาให้ทำแบบนี้
แล้วไม่รู้เลยจริงๆเอ้าไม่รู้ เลยจริงๆเนี่ย ถ้าไม่รู้ ถ้าไม่รู้จริงๆก็ไม่ผิดแต่การไม่รู้เนี่ยมันต้องดูว่ารับจ้างใคร ใช่ไหมมีคนคุณจอมขวัญครับไปส่งของให้นี่ผมหน่อยคุณจอมขวัญจะถามไหมคืออะไรอ่า แล้ว
เอออะไรพี่ส่งให้ใครอ่ะใช่ไหมมันต้องถามแล้วไม่ให้ใช้ชื่อจริงด้วยแล้วทำไมไม่ไปส่งเองขาหักขาเป๋เลยไปไม่ได้
คือคือมันมีประเด็นเยอะไงท่าทางการมาส่งของหันหน้าหันหลังลุกลี้ลุกลนไปและไอ้คนที่ส่งเป็นยังไงบ้านจากตรงไหนรับจ้างมาปากซอยเนี่ยอยู่ใกล้ไปรษณีย์ทำไมถึงไม่มาเอง
อ่าประมาณนี้ คุณผู้ชมคะที่คุยกับอาจารย์ปรเมศมาทั้งหมดคือเราใช้ข้อมูลณเท่าที่มีวันนี้เลย นะคะคือแล้วก็ไม่รู้ว่าประเด็นตกลงมันน้ำหนักไปทางไหนกันแน่ แต่เรื่องนี้เดี๋ยวคงต้องรอตำรวจอย่างเดียวเท่านั้นแหละ ใช่ไหม ครับอืม
พอเขาคลี่คลายเสร็จแล้วเขาคงแถลงเพราะมันก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เหมือนกัน
คือผมบอกว่าอันนี้ท้าทายตำรวจฝีมือการสอบสวนจะกระจ่างชัดไหมว่า
ข้อเท็จจริงทั้งหมดมันคืออะไร
เดี๋ยวคงวันนั้นเรานัดกันอีกสักรอบไหมอาจารย์

สวัสดีค่ะหมดเวลาของรายการค่ะอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ